ไปดูโจรสไปเดอร์แมนกันหน่อยฮะ

ตอนที่เขามาก่อเหตุเอาไว้ได้ด้วยนะครับ

กำลังจะมาแล้วคุณขวัญคุณผู้ชมดูให้ดี

มุมขวาด้านล่างลูกศรสีแดงชี้เอาไว้อยู่

ร้านขายโทรศัพท์ซ่อมโทรศัพท์อยู่ที่นครศรีธรรมราช
ตำรวจสพทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราชครับ
รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายปีนฝ้าเพดานย่องลงมา

ซึ่งไม่มีใครเช่าไม่ได้มีร้านเปิดขายอะไรใด
ปีนมาจากร้านด้านข้างแล้วก็มาก่อเหตุที่ร้านนี้ครับ

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสายชาร์จแบตเตอรี่ที่อยู่ในตู้กระจกเนี่ยครับ
เจ้าของร้านคุณสุพัตราเป็นผู้เสียหาย
บอกว่าเปิดร้านซ่อมแล้วก็ขายโทรศัพท์

แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ย
กินนอนอยู่ที่บ้าน
นี่เป็นร้านเอาไว้ขายของอย่างเดียวอยู่คนละจุดกัน
พอตอนเช้ามาเปิดร้านตกใจเลย
ข้าวของภายในร้านโต๊ะทำงานตู้เก็บอุปกรณ์ถูกรื้อค้นครับ

ตีสี่สิบแปดนาทีคนร้ายเป็นผู้ชายตัวเล็กหน่อยไว้ผมรองทรงบุกเข้ามา

อย่างที่บอกว่าพฤติการของเขาคือปีนฝ้าเพดาน
ห้อยโหนโรยตัวลงมาจากร้านข้าง
ซึ่งร้านใกล้กันนั้นไม่ได้มีคนอยู่ไม่ได้มีคนเช่านะฮะ
และคลานต่ำมาคลานมาเสร็จปั๊บมาก่อเหตุครับ
มากวาดเอาทรัพย์สินไปฝากให้ตำรวจในพื้นที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราช
จับคนร้ายให้ได้โดยเร็วด้วยนะครับ